ก็ รู้สึกเสียใจเป็นธรรมดา
เพราะว่าป๋าก็เป็นที่เคารพนับถือ

แต่ว่า มันก็เป็นสัจธรรม
ว่า ชีวิตเกิดขึ้นดำรงอยู่

ตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง

ต้องไป ไปฟังสวดศพด้วย

แต่ว่าขอไว้โอกาสหลัง
จะคิดกันยังไงเนี่ย

ไม่สามารถจะพูดให้จบสั้นๆได้

ยังขุดค้นหา

ก็ถือว่ายุติได้เลยไหมครับหรือว่าเป็นการเหมือนกับว่า
ก็ อโหสิกรรมมันต้องอโหสิกรรมอยู่แล้วนะ

ก็ต้องเก็บเป็นบทเรียน